กลับมาสนุกสนานเฮฮากันต่อในช่วงนี้นะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องราวความสนุกกัน

ของกินหายากแปลกหน่อยดีกว่า
โอ้โหเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดในภาคอีสาน
ค่ะเมืองช้างจังหวัดสุรินที่นี่เขามีอาหารพื้นถิ่น
ของกินหายากแต่มันหายากขนาดไหน

ก็จะต้องนึกถึงสัตว์คู่บ้านคู่เมือง

ที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
ก็คือหมู่บ้านช้างบ้านตากลาง
เพราะที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นถิ่นเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ชาวบ้านที่เลี้ยงช้างบ้านตากลางส่วนใหญ่เป็นชาวกุยค่ะ
ซึ่งจะมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง
โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน
วันนี้จะพาไปดูเมนูสุดแซ่บของพวกเขากัน
นั่นก็คืออังแกบอังแกบบ๊อบ
หรือว่ากบย่างนั่นเองค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เขาจะใช้กบตามธรรมชาติหรือว่ากบนาค่ะ
พอได้กบอ้วนมาแล้วจับแขนขาของกบ
จนเหลือเป็นตัวกบแบบนี้แล้วก็นำไปล้างให้สะอาด
จากนั้นมาดูที่ส่วนผสมของเครื่องเทศ
ก็ประกอบไปด้วยคาตะไคร้
ใบมะกรูดกระเทียมหอมพริกและใบกระเพราโขลกให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ
มายัดใส่ท้องกบจนกลมแน่น
จากนั้นค่อยเสียบไม้แล้วก็นำไปย่างจนหอม
พลิกไปพลิกมาให้สุกทั่วและมีสีออกเหลืองแบบนี้
นี่แหละค่ะ อังแกบบ๊อบที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเมื่อไปถึงสุรินทร์
กันที่อาหารว่างอีกหนึ่งเมนูที่ได้ยินชื่อแล้วจะต้องอุทานว่าฮะอะไรนะ
เพราะเจ้าขนมนี้มีชื่อว่าขนมขี้หมา
เป็นอาหารทานเล่นที่ทำมาจากข้าวตากแห้งนำมาทอดและตำจนละเอียด
ผสมน้ำตาลแดงแล้วก็เกลือคลุกเคล้าให้เข้ากันปั้นให้ขนาดพอดีคำ
รสชาติก็หวานมันหนึบหนับเคี้ยวเพลินทีเดียวค่ะ
อะยังไม่จุใจ

อันซอมจรุกเป็นอีกหนึ่งขนมพื้นบ้านของชาวสุรินทร์
ชื่ออาจจะฟังดูแปลกหน่อยแต่รสชาติถูกปากแน่นอนค่ะ

ลองถ่ายดูสิคะว่าเจ้าขนมนี้ทำมาจากอะไร
อะ งั้นมาดูส่วนผสมกันก่อน
อันซอมจุ๊กมีส่วนผสมของข้าวแช่
ถั่วเห็ดหอมแล้วก็กุ้งแห้ง
นำทั้งหมดมาคลุกเคล้าจนเข้ากัน
ใส่หมูสามชั้นตามลงไป
ปรุงรสให้มีรสชาติเค็มสักนิด
ห่อด้วยใบตองแล้วนำไปต้มในน้ำเดือด
รอสักพักเราก็จะได้ลิ้มรสอันซอมจรุกอันแสนอร่อยแล้วล่ะค่ะ
นิวนาวขอยกนิ้วให้ทั้งสามเมนูไปเลย

ใช่แล้วค่ะตัวไม่อยู่แต่พาเสียงมาด้วย

ยังมีโอกาสสำหรับผู้ที่จะเป็นผู้โชคดี
วันนี้ ห้า ท่านรับไปเลย ห้า รางวัล ห้า ตัวกับเสื้อตลอดข่าวนะครับ
นี่เราเอามาแจกในวันสุดสัปดาห์แบบนี้วันอาทิตย์

ใครดูอยู่ก็รีบส่งไลน์กันมาว่า
วันนี้คุณผู้ชมชื่นชอบข่าวไหนในรายการเรามากที่สุด

เพราะวันนี้มีสมาชิกใหม่เข้ามามากมาย
มีคนทักทายว่าขอสมัครเป็นสมาชิกใหม่นะคะ
ท่านก็บอกว่าเพิ่งติดตามวันนี้วันแรกชอบมากเลยนะคะ
ก็ติดตามกันไปยาวเพราะว่าเรามีของรางวัลมาแจกคุณผู้ชมแบบนี้แน่นอน
เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปติดตามกันต่อกับเรื่องราวต่อไป
โอ้โหข่าวนี้นะที่จะไปติดตามกันต่อเนี่ย

เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าข่าวต่อไปมันเป็นข่าวอะไรนะ

ข่าวต่อไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเรื่องราวที่จะได้ติดตามเนี่ยนะ
มันเป็นเรื่องของของกินหรือว่าเรื่องของอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องของกินอย่างแน่นอน

ตาเจ๊กเหรอตาเจ๊กที่เขาบอกว่ามีแค่หนึ่งเดียวในโลกใบนี้
ที่เขาขายข้าวต้มใช่ไหม

ใช่แล้วครับข้าวต้มเรือตาเจ๊กหรือว่านายสหัสพ่วงสงเคราะห์อายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านตะบนคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
เป็นเรือขายข้าวต้มลำสุดท้ายนะครับที่ยังคงใช้วิถีชีวิตบนสายน้ำแม่กลองมาอย่างยาวนาน
ขายข้าวต้มเรือเนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้นับช่วงเวลาแล้วก็ สามสิบสอง ปีคุณผู้ชมครับ
ขายตั้งแต่สมัยที่ราคาชามละหนึ่งบาท

ตอนนี้หนึ่งบาทก็ขายไม่ได้แล้วล่ะครับ

ก็ขายเป็นราคาชามละยี่สิบบาทเท่านั้น ก็ถือว่ายังถูกอยู่นะ

เมนูมีอะไรบ้างนอกเหนือจากข้าวต้มก็มีข้าวแห้งก็มี
ข้าวแห้งไก่ข้อไก่ข้าวแห้งปลาและที่สำคัญก็คือข้าวต้ม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับใครที่อยากไปทานก็ลองลิ้มชิมรสกันได้นะ
ความอร่อยที่รออยู่แล้วนะครับสำหรับเรือตาเจ๊กจะแล่นมาจากคลองลัดจวน
แวะขายเรื่อยมาเลยครับสองฝากฝั่งแม่น้ำแม่กลองนะครับ
กวักมือเรียกหยอยก็จะเข้ามาขายทันที
แล้วที่สำคัญในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีหรือว่า สี่โมงสิบห้า
ประมาณนี้แหละเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตลอดข่าวจบปุ๊บไปทานกันได้เลยนะครับ

จะมาที่บริเวณท่าเทียบเรือข้างวัด
วัดอะไรวัดหลวงพ่อบ้านแหลม
รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแถวเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม
ไปกันได้ขายเนี่ยนะครับบอกเลยวันหนึ่งนะหมดเร็วมาก
ชามต่อวันไม่ถึงสองทุ่มก็หมดแล้วนะคุณผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นควรจะรีบไปหาทานกันหน่อย

คือข้าวมานะตักน้ำที่เป็นน้ำข้าวต้มราดใส่
แล้วก็มีไก่มีข้อไก่ลงไปแล้วก็โรยด้วยหอมเจียว
มีผักชงผักชีโรยลงไปด้วย
ฝากกันปกติแล้วเนี่ยเราเคยได้ยิน

มีปัญหาค่าหน่วยกิจใส่ชุดนิสิตมาหาผม

แต่ว่าร้านนี้เนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่า
ถ้าเกิดว่าเงินโทรศัพท์มือถือหมด
ไปหานี่เฉาก๊วยเฉาก๊วย

เฉาก๊วยเป็นใครยังไงไปดูกัน
และนี่คือเจ้าเฉาก๊วย

หรือแต่อย่างใดนะคะที่รับเงินแบบนี้
เป็นสุนัขเป็นหมาสาววัยสามขวบนะคะ

เจ้าของร้านโทรศัพท์ในตลาดเก่าสัพยาตั้งอยู่
แถวโรงเรียนสัพพยาวิทยาจังหวัดชัยนาธ
กิจวัตรประจำวันของเจ้าเฉาก๊วยก็คือ
จะช่วยเจ้าของเนี่ยคอยเก็บเงินเห็นไหมบอกแล้วเป็นเจ้าของร้าน
เพราะมีหน้าที่เก็บเงินจากลูกค้าที่มาเติมเงินโทรศัพท์มือถือ
ถ้าเกิดเป็นแบงค์ธนบัตรแบบนี้เจ้าเฉาก๊วยก็จะคาบวิ่งไปเห็นไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าให้เหรียญมานี่เจ้ากล้วยมีกระป๋องส่วนตัว
สุดยอดเลยเอาไปรับเหรียญนะคะรับเหรียญ
เอาให้ลูกค้าเอาเงินใส่ในกระป๋องแล้วก็คาบกลับมาทำงานคล่องแคล่วแบบนี้
กินก็ง่ายอยู่ก็ง่ายเพราะว่าเวลาหิวเนี่ยเฉาก๊วยก็ขอไปซื้อหมูแดงกินหน่อย
คาบเงินไปซื้อหมูแดงกินเองเป็นประจำทุกวันเลย
ร้านก็อยู่เนี่ยค่ะฝั่งตรงข้ามเจ้าของร้านหมูแดงก็รักแล้วก็เอ็นดูเนาะเจ้าเฉาก๊วยนะคะ
นางสมปองเนี่ยนะคะเจ้าของเจ้าเฉาก๊วยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เจอเฉาก๊วยถูกทิ้งเอาไว้ข้างทางคุณ
มอเตอร์ไซค์ออกไปเที่ยวกับ เจ้าของ นี่ นี่นี่นี่มันมีหมวกกันน็อกสุนัขด้วยเหรอ แต่นี่ น่ารักโอ้โ ฮขึ้น ไปเลยนะ ไม่มี รู้ งานรู้งานเห็ นไหม เนี่ย เออพอเจ้าของเขาจะไปเที่ยวนี่กระโดดขึ้นรถปั๊บเลยนะ คะเลี้ยงกันจนเหมือนเป็นลูกอะคุณ เป็น บอดี้การ์ดเลยตามไปทุกหนทุกแห่งเจ้าของก็เลยบอกว่ายังไงก็จะเลี้ยงกันไปจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งเนี่ยแหละ คุณ อืม ค่ะ ครับโอ้ ใช่ๆอืม โอ้ก็น่ารักแบบนี้ยังไงก็ต้องเลี้ยงเอาไว้นะไม่มีทาง เอาไปทิ้งที่ไหน
แล้วเฉาก๊วยเนี่ยลักษณะนิสัยเขาคือน่ารักไม่ดุร้ายแล้วก็ชอบเล่นกับคนด้วย

หน้ามาเจอกันครับ จ้า